แล้วเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาระบุบอกว่า
มาตรการที่บังคับใช้หกวันที่ผ่านมา
มันไม่สามารถทำให้ตัวเลขลดลงได้

เนี่ยนะคะ ตรงนั้นจะมีการยกระดับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นอีก
อย่างเช่นการจำกัดการเดินทาง
แล้วก็ต้องปิดสถานที่ต่างให้มากกว่าเดิมนะคะ
โดยสถานการณ์การระบาดล่าสุดของโควิด สิบเก้า อย่างที่เห็นค่ะ
วันนี้ทะลุหมื่นไปแล้วเรียบร้อยและตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็มาก
ติดเชื้อเพิ่มมา หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ราย
เรือนจำร้อยยี่สิบเจ็ดรายติดเชื้อสะสมเนี่ย
กำลังจะเข้าสี่แสนแล้วนะคะ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพ ทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบ ศพนะคะ
คนที่หายป่วยกลับบ้านแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักพันหกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดราย
นายแพทย์ธีระวรัตนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าผลลัพธ์ที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้
ก็คือการระบาดที่รุนแรงและคุมไม่อยู่ ซึ่งเกิดขึ้นจากนโยบายและมาตรการที่ไม่เพียงพอที่จะจัดการการระบาดของโรค
สิ่งที่จะแก้สถานการณ์ได้ก็คือใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้เป็นวัคซีนหลักของประเทศนะคะ และประกาศ แบบ full national lockdown หรือว่าล็อกดาวน์ทั้งประเทศไปเลย สี่ สัปดาห์ค่ะ
ก่อนประกาศก็ต้องเตรียมระบบการตรวจคัดกรองโรคให้พร้อมและมาตรการช่วยเหลือดูแลเยียวยาประชาชนให้ครอบคลุมด้วย
สำหรับประชาชนค่ะ ต้องป้องกันตัวอย่างเคร่งครัดนะคะ มุ่งเป้ายังไงก็ได้ อย่าให้ตัวเราหรือครอบครัวติดเชื้อค่ะ
ใส่หน้ากากไปเลยสองชั้น ชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าจะได้ป้องกันได้อย่างดีนะคะ
ส่วนนายพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตอาจารย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกว่าในที่สุดก็ไม่อาจปิดกั้นตัวเลขได้อีกต่อไปวันนี้ตัวเลขผู้ป่วยทะลุหลักหมื่น
ตัวเลขการตายพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย มากกว่าเมื่อวานเกือบสองเท่านะคะ
การที่ตัวเลขการตายพุ่งสูงภายในวันเดียว สะท้อนว่าการงานตัวเลขการตายก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมี
การรายงานตัวเลขการตายก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหา การป่วยและการตายรายวันของคนมากมายเช่นนี้
สะท้อนอาการป่วยหนักในเชิงการบริหารของรัฐบาลด้วยค่ะ อาการป่วยของรัฐบาลในตอนนี้ก็เหมือนกับ
ผู้ป่วยในห้อง ไอ ซี ยู ต้องหายใจด้วยท่อออกซิเจนแต่ที่เหลือเชื่อคือผู้ป่วยรายนี้ยังไม่ทราบว่า
ตัวเองป่วยหนักและใกล้ล่มสลายเต็มทีนะคะ ยังมีรายงานด้วยว่าสปกสบค.
หรือว่าสอบคอชุดเล็กก็มีการประชุมด่วนกันแล้ว
เพื่อคุมเข้มการระบาดนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามรายละเอียด
เป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ